เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์
ใครจะรู้ว่าเส้นทางเล็กในชุมชนแห่งนี้
จะมีตรอกที่นำไปสู่โรงแรมริมคลอง
ที่ไหลเชื่อมต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่เมื่อสุดทางเดินของตรอกทำให้เราอาจคาดไม่ถึง
กับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือชาญบางกอกน้อย
แล้วก็ได้เวลาไปรับประทานอาหารอร่อยของร้านอาหารประจำโรงแรมกันแล้ว
ตามใบตองไปที่ร้านอิ่มกันเลย
ร้านอาหารอิ่มในโรงแรมชาญบางกอกน้อย
นำเสนอวิถีริมน้ำที่เรียบง่ายสบาย
ให้ผู้ที่มาเยือนได้ทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจ
กับเมนูอาหารไทยที่ชวนให้นึกย้อนกลับไปถึงความทรงจำของใครหลายคน
ตอนนี้ใบตองอยู่กับคุณลุชานะคะเจ้าของโรงแรม

ก่อนอื่นใบตองต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ตั้งแต่เดินเข้ามา

เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีโรงแรมเก๋ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็กอะค่ะ
ของทั้งตัวโรงแรมเองแล้วก็ถึงร้านอิ่มเลยค่ะ
เราทำโรงแรมที่ไม่เหมือนโรงแรม
เราทำให้เหมือนบ้านสร้างจากไม้ทั้งหลังเป็นไม้สักทั้งหลัง

Identity ต่างๆ ที่เราทำให้มันสอดคล้องกันก็คือโยงมาที่ร้านอาหาร
นะครับอย่างของอิ่มเนี่ยเราพยายามใช้คำให้มันเรียบง่ายที่สุด
แล้วก็เราพรีเซนต์อาหารในรูปแบบของอาหารไทยแต่ว่าเราไม่ได้ทำไทยเดิม
เราใช้คำว่า New Original Taste ของมันจะเป็นตัว New ขึ้นมา
ก็คือจะมีรสชาติที่มีความฟิวชั่นกับความร่วมสมัยนิดนึง
เมนูแรกอันนี้หน้าตา จริงๆเมนูแรกก็คือปลาแห้งแตงโม
เริ่มที่เมนูแรกเลยเนาะอันนี้คือแตงโมปลาแห้งนะ

ความแบบสดชื่นของแตงโม ผสมกับกลิ่นของปลาแห้ง แต่มันไม่ได้ออกรสเค็มมากจนเกินไปนะ อืมใช่ค่ะ ใช่ใช่ มันไม่เค็มแล้วมันก็ไม่คาวครับเมนูตัวนี้ไม่ได้หาทานง่ายจริงๆมันไม่ได้ แตงโมไม่ได้หายากถูก ไหมแต่ ปลาแห้งเนี่ยมันหา ยากเราทำเองแล้วเราพอเราทำเองเรามีสูตรของเรา มันจึงไม่ได้ยากอีกต่อไป ค่ะ อือ ฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมนูต่อไปตัวยำส้มโอ ใช่ครับยำส้มโอกุ้งสด ยำส้มโอคืออันนี้นะคะ เครื่องแน่นมากค่ะ ได้เวลาชิมค่ะ ใช่
จริงจริงมันก็ไม่ได้ฟิวชั่นจ๋าจนแบบว่าคนไทยอย่างเราเข้าถึงไม่ได้นะ ใช่คนไทยอย่างเรากับอาหารไทยแบบเนี้ยคุ้นเคยกันดี แล้วก็รู้สึกว่ายำส้มโอ มันไม่ได้หลุดในกรอบของมันครับ ครับ
ยังคงเป็นยำส้มโอแบบที่เราคุ้นเคยกันอยู่ แต่ว่าก็จะมีกลิ่นอายที่มันเฮ้ยมันว้าวขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง ใช่

ผมไม่แน่ใจว่าทุกที่เขาใช้ส้มซ่าหรือเปล่าของผมพิเศษตรงที่ใช้น้ำส้มซ่าจริงๆ
มีกรอบส้มซ่าที่ทางร้านทำเองนะคะ
ต้มซ่ามันจะมีความเป็นกลิ่นกลิ่น
กลิ่นมันจะพุ่งออกมาใช่ใช่
แล้วก็อันนี้ค่ะทอดมันแน่นอนแน่นอน
อันนี้คือทอดมันอะไร ทอดมันปลาฉลาด
ทำไมต้องเป็นทอดมันปลาฉลาดอะคะ มันมีความ
ดึงในตัวหนึบมันให้ตัวเวลากัดเข้าไปแล้วมันเด้ง
คืนตัว ใช่ครับ
และอีกหนึ่งเมนูอันนี้ก็หน้าตาให้เดาน่าจะเป็นต้มขาใช่
แต่ปกติเคยทานต้มขาไก่ไก่อ่าอันนี้คือ
อันนี้คือต้มขากุ้งแม่น้ำมะพร้าวอ่อน

จะมีแค่ความครีมมี่ของของกะทิ
แล้วก็มีความเปรี้ยวจากส้มแขก

โอ้โหอันนี้ว้าวจริงค่ะคุณรุชาน
คือคำแรกที่เข้าไปอะ
ไม่เหมือนขาไก่หรือว่าขากุ้งหรือขาอะไรต่าง

เพราะว่ามันจะมีความปน มันเหมือนอาหารฝรั่ง
ใช่มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจาก
ต้มขาธรรมดาที่เราเคยทานแน่นอน
แต่ก็ยังคงกลิ่นอายของความเป็นต้มขา
ในรูปแบบของอาหารไทยอยู่นะคะ

นี่ค่ะยังมีเมนูของหวานด้วยนะคะ

มันมันคือเมนูใกล้เคียงกับเปียกปูนกะทิสดนี่แหละ
ซึ่งคนไทยจะเก็ตกับเปียกปูนกะทิสดมากกว่า

แต่ว่าหอมแบบละมุนละมุน

การได้ทานอาหารอร่อย

และวิถีชีวิตปากคลองบางกอกน้อย

แบบผ่านไปรวดเร็วจริงๆค่ะ
อิ่มอร่อยกับอาหารไทยกันไปแล้ว
ไปต่อกันอีกหนึ่งร้านในสไตล์ญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ
แน่นอนว่าคอขนมหวานแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้
ร้านคาเฟ่สีเขียวที่มีต้นกำเนิดในเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ล่าสุดก็ได้เปิดตัวคาเฟ่สาขาใหม่สาขาสามเสน
ในบรรยากาศคาเฟ่ในสวนสุดร่มรื่นให้กลิ่นอายเมืองโอซาก้า
ต้นตำรับแพนเค้กเด้งดึงอย่างแท้จริง
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าบนโต๊ะตรงหน้าใบตองนี้
มีแต่อาหารละลานตาเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีความน่าสนใจมากแล้วก็ไม่คุ้นเคยไม่คุ้นตาเลยนะคะ
วันนี้ใบตองจะต้องถามกับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลวันนี้แล้วนะคะ

ซึ่งร้านของเราเนี่ยเป็นร้านแพนเค้กโดยตรงถูกไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นร้านที่ฮิตมากในญี่ปุ่น

มันมีไอเดียมีจุดขายยังไงบ้าง
ทั้งรสชาติแล้วก็ทั้งหน้าตา
ความแตกต่างระหว่างสองเมนูนี้ค่ะที่เป็นซิกเนเจอร์คืออะไรเอ่ย
คือตัวนี้นะคะเราก็ใส่เป็นตัวน้ำมะครีมอะค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ค่ะก็คือเราจะแนะนำเป็นตัวทานร้อนนะคะ

ทานที่ร้านอันนี้จะเป็นแพนเค้กแบบทานร้อน ทานร้อนค่ะ

แต่ว่าไม่ได้หมดแค่ของหวานเพราะว่าใบตองแอบเห็นว่านี่ค่ะ
สามเมนูด้านหน้านี้หน้าตาน่าจะไม่ใช่ของหวานแน่นอนนะคะ

มีสลัดแล้วก็จะมีแซลมอนแล้วก็จะมีเป็นเบคอนด้วย

อันนี้คือ Salmon and Avocado Pancake ค่ะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นฟิลแบบสำหรับคนที่รักสุขภาพนิดนึง
ก็จะมีเป็นอโวคาโดกับแซลมอน
และสุดท้ายเมนูนี้ค่ะนี่คือ

ตอนนี้ใบตองพร้อมแล้วที่จะสัมผัสกับความนุ่มละมุนของแพนเค้กสามชั้น
ต้นตำรับจากโอซาก้าด้วยตัวเอง

ความรู้สึกคือมันเหมือนแบบมันละลายจริงอะค่ะ

เนื้อมันจะไม่เหมือนแพนเค้กที่ปกติที่เราทาน
เพราะว่ามันจะนุ่มมากแล้วมันก็มีกลิ่นหอม
นี่ค่ะจะชิมแล้วนะคะ

คือตัวครีมมันจะมีความหอมส่วนแป้งแพนเค้กอันนี้ค่ะ
จะมีความเป็นเหมือนแบบดึงดึงอันนี้ก็คือเมนูที่เป็นมัชฉะกับถั่วแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าใครที่เป็นสายชาเขียวนะคะ ต้องลองค่ะ
คือมันจะมีความขมแบบติดลิ้นนิดของชาเขียวส่วนถั่วแดงมันก็จะหวานหวานเบา
คืออันที่เป็นนมเย็นเนี่ยหอมมากอยากให้มาลองนะคะแล้วจะติดใจ
กินต่อไม่รอแล้วค่ะ เมื่อแพนเค้กไม่ได้เป็นแค่ของหวาน
ยังมีแพนเค้กที่เขารังสรรค์ขึ้นมาเป็นเมนูของขาวด้วยค่ะ

กันไปแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะที่เป็นร้านโปรดของใครหลายๆคนเพราะสัมผัสได้เลยว่า
ที่ทำให้ลูกค้ามาต่อคิวรอตลอดทั้งวัน
โด่งดังในโลกโซเชียลอย่างรวดเร็วแบบนี้
ต้องลองมาชิมกันให้ได้เลยนะคะ เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมาย
ไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์